ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณตาอายุหกสิบแปดคนหนึ่ง

คุณตาถูกทำร้ายร่างกายหนักมากถึงขั้นสาหัส
ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่สอบสวนอยู่นะครับว่าตกลงใครทำร้ายคุณตา ค่ะ
แล้วคนใกล้ตัวเลยไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะที่ต้องสงสัยนะ
อดีตภรรยา ผู้หญิงเหรอคะ?
ใช่เป็นอดีตภรรยาที่อาจจะทำร้ายคุณตาและลูกชาย
จะมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องสอบสวนต่อนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของสพสามโคกนะครับที่ปฐุมธานีนะฮะ
วันนี้กู้ภัยกับตำรวจเข้าไปตรวจสอบหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
มีคนถูกทำร้ายร่างกายที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในตะมนต์เชียงรากน้อย
ผู้ที่บาดเจ็บที่ท่านเห็นนะครับก็คือคุณตาหารนามสกุลพร้อมทอง
อายุหกสิบแปดปีซึ่งเป็นอำมพลึกด้วยนะครับร่างกายเนี่ยในสภาพที่ไปเจอคือ
เปียกน้ำเกือบทั้งตัวนะครับ เพราะว่าพลัดตกบ่อน้ำลงไปด้วยนะไม่
ว่าตกเองหรือว่ามีใครที่จะผลักให้ตกลงไปมีบาดแผลถูกของแข็งทุบตีที่ใบหน้า
แล้วก็ใต้คางมีบาดแผลชะกันที่เบ้าตาอาการสาหัสตอนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ใกล้จุดเกิดเหตุที่ใต้ต้นไม้มีไม้เท้าแบบสามขาของคนพิการ
คาดว่าเป็นของคุณตานั่นแหละเปลือเปื้อนเลือดอยู่ห่างไปเล็กน้อยมีกองเลือดอยู่นะครับ
แล้วก็มีนางทัพทิมนามสกุลพร้อมทองอายุหกสิบหกปีเป็นอดีตภรรยาของคุณตา
อยู่ในอาการมึนเมาเอะอะโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่องนะตำรวจก็ยังสอบปากคำอะไรไม่ได้
จากการสอบสวน ลูกสาวของคุณตานะครับชื่อว่านางสาวยุพินอายุสี่สิบหกปี
บอกว่า ญาติโทรไปแจ้งบอกว่าพ่อถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
ก็เลยรีบมาดูพบว่าพ่อถูกทำร้ายจนเบ้าตาซ้ายเนี่ยโบ๋เลยลูกตาหลุดหายเลย
ก็แจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มานำตัวส่งโรงพยาบาล
โดยลูกสาวของคุณตาหารบอกว่าปกติพ่อจะอยู่กับลูกชายอีกคนนึงแถวรังสิต
แต่ว่าช่วงนี้ลูกต้องไปดูงานที่ระยองหลายวันก็กลัวว่าจะไม่มีใครดูแล
เพราะว่าพ่อช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เอามาฝากแม่ให้ดู ก็ประมาณสองสัปดาห์แล้ว
บอกแม่ให้ช่วยดูหน่อยแม่นี่ก็เลิกกับคุณตาไปแล้วนะ
แล้วบอกเดี๋ยวจะมารีบรับกลับแต่ ทางแม่กับพ่อเนี่ยเขาหย่าร้างกันไปนานแล้วนะ
สมัยพ่อยังไม่ป่วยก็ไม่ค่อยลงรอยกับแม่เท่าไหร่
ฝ่ายแม่ก็ไม่ค่อยพอใจนักที่เอาพ่อมาฝาก
ซึ่งลูกสาวบอกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแม่ทำอะไรพ่อหรือเปล่า
เพราะไม่มีใครเห็น แต่พอมาเห็นพ่อถูกทำร้ายถึงขั้นตกน้ำเนี่ย
แม่ยังโวยวายด่าทออยู่ใกล้พ่ออีก

เสียงโวยวายอยู่ไกลนะไม่รู้จะเสียงแม่หรือเปล่า
เพราะว่าตอนตำรวจไปถึงเนี่ยยังเมาเอะอะโวยวายอยู่อย่างนี้นะครับ
ตำรวจสพสามโคกบอกว่าเดี๋ยวรอสอบปากคำ
นางทัพทิมอดีตภรรยาของคุณตาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะ
แล้วก็ลูกชายอีกคนหนึ่งด้วยว่าจะมีส่วนร่วมกับแม่หรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย สงสัยว่าสันนิษฐานนะฮะ
ว่านายหานพยายามจะลุกเดินด้วยไม้เท้าสามขา
แม้ว่าป่วยเป็นอมพลึกแต่ก็ยังพอเคลื่อนไหวได้
จังหวะนั้นไม่รู้ว่าไปเจออะไรกับอดีตภรรยา
คือนางทัพทิมที่กำลังเมาสุราอย่างหนัก
สันนิษฐานว่าอดีตภรรยาที่ไม่ค่อยลงรอยกัน
อาจจะไม่พอใจอะไรคว้าไม้เท้าสามขาของคุณตานั่นแหละ
ทุบตีจนบาดเจ็บแล้วก็พลัดตกน้ำไปนี่นะฮะ